เมื่อกลางดึกคืนที่ผ่านมานะคะประมาณตีหนึ่งกว่าได้ค่ะ
เกิดเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งที่ปฐุมธานีน่าเศร้าใจมากนะคะ
เพราะว่าที่บ้านหลังนี้พ่อแม่ลูกชายอายุเพิ่งขวบเดียวเองค่ะ
พี่อุ๋ยเสียชีวิตถูกไฟคลอกอยู่ในบ้าน
แล้วก็การที่พบร่างนี่คือกอดกันกอดกันอยู่ในห้องน้ำนะคะ
แล้วบ้านหลังนี้มีแมวอยู่สิบเอ็ดตัวมีสุนัขอยู่ตัวหนึ่งก็ถูกไฟคลอกตายค่ะ
หมู่บ้านพฤกษาหนึ่งซอยยี่สิบสามค่ะ

อันนี้ชาวบ้านที่อยู่ใกล้แถวนั้นนะคะ
อัดคลิปเอาไว้แล้วก็ไลฟ์ช่วงที่ไฟไหม้ด้วยนะคะ
ขอให้คนมาช่วย เพราะกลัวว่าจะลามไปบ้านหลังอื่น
บ้านที่เกิดเหตุเป็นทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวค่ะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคะว่าไฟมันโอ้โห
กำลังลุกไหม้เนี่ยค่ะที่ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วมันจะมีเสียงดังคล้ายเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งค่ะ

เขาเปิดเป็นกิจการรับซ่อมแอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า
มันก็จะมีถังคอมแอร์อยู่เยอะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะเร่งฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปบ้านใกล้
แต่ใช้เวลานานค่ะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ประมาณสองชั่วโมงเนี่ย
ทีนี้พอเพลิงสงบเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบในบ้าน
ก็พบกับภาพที่น่าเศร้าใจมากนะคะ
เสียชีวิตสามศพ กอดกันในห้องน้ำค่ะ
ต้องขออนุญาตเบลอแบบเบลอมากนะคะคือเป็นภาพที่น่าเศร้าใจจริง
นายสิงขนองอายุสี่สิบสามนางละอองอายุสี่
เด็กชายสินมหัดอายุขวบเดียว
พ่อแม่ลูกค่ะกอดกันเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำ
เสียชีวิตจากการสำลักควันนะคะ
มีแมวสิบเอ็ดตัวสุนัขหนึ่งตัวถูกไฟคลอกตายหมดเลย
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเราไปตรวจสอบค่ะ
ญาติของนางละอองก็มาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้ที่ทรัพย์สินมาดูอะไรแบบเนี้ย

คือคุณผู้ชมคะแทบไม่เหลืออะไร แทบไม่เหลืออะไรเลย
สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือ สมุดหนังสือของหลานค่ะ
ของน้องสินมหัดขวบนึงอะค่ะ มันเหลือแค่เนี้ย
ก็ต้องหาสาเหตุของการเกิดไฟไหม้นะคะ
ญาติยังทำใจไม่ได้ไม่สะดวกจะให้ข้อมูลจริง
โดยเฉพาะน้องสาวของนางละอองโทรศัพท์หาแม่ที่อยู่จังหวัดสุโขทัยแล้วร้องไห้
ร้องไห้เนี่ยค่ะ เพราะเธอสูญเสียพี่สาว พี่เขย หลานชาย ขวบเดียวอะ
คือจากข้อมูลเนี่ยนะคะก็เราได้ข้อมูลมาว่า
สิงคนนองอายุสี่สิบสามผู้เสียชีวิตก็คือผู้ที่เป็นพ่อค่ะ
ทำงานเป็นพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเป็นฝ่ายซ่อมแอร์
มาซื้อทาวน์ฮาวส์ชั้นเดียวอยู่กับนางละอองภรรยาอยู่ได้สองปีกว่า
คือหลังเลิกงานก็จะทำงานต่อคือรับซ่อมคอมแอร์ที่บ้าน
มีลูกชายขวบหนึ่งก็อยู่ด้วยกันพ่อแม่ลูก
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านคนแรกที่บ้านอยู่ใกล้
กับบ้านที่เกิดเพลิงไหม้อะนะคะเธอบอกว่าลงมาเข้าห้องน้ำ
ได้ยินเสียงไฟปะทุแรงมากรีบไปปลุกคนในบ้าน
วิ่งออกมาจากบ้านก็เนี่ยมาดูแล้วก็ไลฟ์เฟซบุ๊ก
เพื่อร้องขอความช่วยเหลือตอนนั้นไฟลุกไหม้รวดเร็วมากจริง
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านของเธอจับภาพวินาทีไฟโหมลุกไหม้ได้
ยอมรับว่าคือกลัวมากคือกลัวว่าไฟจะลามไปบ้านหลังอื่น
คุณผู้ชมดูภาพควบคู่ไปด้วยนะคะเธอสลดใจและสงสารครอบครัวนี้มาก
คือเธอชอบเล่นกับลูกชายบ้านนี้มาก คือน้องสินมหัดวัยขวบเดียวอะค่ะ
คือเคยเตือนกันนะว่าเอ๊ะถังน้ำยาแอร์คอมแอร์เนี่ยเก็บให้ดีนะ
แต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าเขาก็เก็บดีไม่น่าจะอันตรายอะไร
แต่สุดท้ายก็มาเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้ค่ะ
พอเปิดประตูออกมาดูอะค่ะพี่

ระเบิดโถมเข้าไปใน

ว่าโหสิงเอาของเข้ามาไว้อย่างนี้ไม่กลัวเหรอ

แต่เราก็ได้แค่เตือนเขาแค่ครั้งสองครั้ง

คุณผู้ชมครับเพื่อนบ้านอีกหลังหนึ่ง
คืออยู่ฝั่งเดียวกันกับบ้านที่เกิดเพลิงไหม้นะคะ

อยู่ติดกับบ้านที่เกิดเพลิงไหม้เลย
หลับอยู่ตอนนั้นเอ๊ะมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไร

รู้สึกแรกเลยคือมันเหมือนมีแรงปะทุอะค่ะ

แล้วแม่มาปลุกเธอให้รีบวิ่งออกมา
ก็เลยรู้ว่าไฟไหม้บ้าน

จนถึงตัวบ้านด้านนอกห้องนอนห้องครัวก็พังเสียหายเหมือนกัน
เหมือนผู้ ค่ะ
แม่ก็มาส่องส่องหน้าบ้านนี่แหละค่ะ
แล้วหนูนอนอยู่แล้วเหมือนแม่เห็นเปลวไฟมันสะท้อนกระจกอะค่ะ
น้องกระจกตรงข้ามบ้านนะคะกระจก
ก็เลยไม่เห็นว่ามันใกล้บ้านเรา
แบบมันมันมาถึงจะถึงไหม้บ้านเราแล้วค่ะ
แม่ก็เลยไปเคาะทุบเรียกหนู
แล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกมาแล้วก็วิ่ง วิ่งออกมานี่เลยค่ะ

ตำรวจสพธัญบุรีประสานเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเทศบาลธัญบุรี

ให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ส่วนทั้งสามศพที่เสียชีวิตอยู่ในบ้าน

โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติในวันพรุ่งนี้
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
ส่วนแมวสิบเอ็ดตัวสุนัขหนึ่งตัวที่ถูกไฟคลอก

ก็นำไปฝังกลบเรียบร้อยแล้วค่ะ
ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงค่ะ